อันหนึ่งก็ต้องตามไล่ล่าเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
โจรอลวาดเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
แค่วันเดียวก็เข้าไปขโมยของที่ร้านห้าร้าน
แล้วแหมพฤติการของเขานี่มีทั้งฉกกระเป๋าเงิน
มีทั้งขโมยเงินที่อยู่ในถังไปนะ
เจ้าของบอกว่าตำรวจคุณตำรวจช่วยหน่อยเถอะ
ตามล่าตัวมาลงโทษหน่อยมันคงมาเป็นขบวนการแน่เลย
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านที่อำเภอสตึกที่บุรีรำนะคะ
ร้องเรียนมาบอกว่าเจ้าโจรเนี่ยมันชุมอย่างกับยุงเลย
เพราะว่ามาฉกกระเป๋าอารวาสหนักเหลือเกิน
หมู่บ้านเดียวเนี่ยร้านค้าโดนไปห้าราย
แล้วก็เลยอยากเตือนให้ร้านอื่นต้องระวังด้วย
เพราะไม่รู้ว่าเจ้ากลุ่มนี้เนี่ยทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปดูที่ร้านเลย

ก็มีร้านที่โดนฉกกระเป๋าเงินแล้วก็เงินสดเนี่ยห้าร้านในหมู่บ้านนี้

เขาบอกมาว่าคนร้ายเนี่ยนะมาแบบกองโจรคุณผู้ชม
มากันเป็นทีมพอได้ทรัพย์สินได้เงินได้ทองไปแล้วเนี่ยนะ
ก็ขึ้นรถหนีไปแบบเร็วเลย
นี่นี่เราไปเจอ เอ่อ ทางนาง แพง ทอง บ่อ อายุ แปดสิบสาม ปีมี เด็กคนหนึ่งขี่ มอเตอร์ไซค์เข้ามา ด้านหลัง
ใช่ค่ะว่าถ้า เอาตาม ป้ายเขา นี่แหล เป็นคุณยายเจ้าของร้านปลาร้าทรง เครื่องแม่พบ พร
คุณยายเล่าให้ฟังค่ะว่ายายขายของกับสามี
มาสามียายอายุเยอะละเก้าสิบก็ขายด้วยกันสองคนตายายนี่แหละ
มีผู้ชายนะอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็มาถามเรื่องเกี่ยวกับการซื้อปลาร้าทรงเครื่อง
ถามยายยายมีอะไรบ้างล่ะ
ผู้ชายคนนั้นก็พูดคุยทักทายเดินไปเดินมาหลายรอบ
แล้วก็อะสั่งปลาร้ารอบแรกไปแล้วนะสั่งเพิ่มอีก
ทีนี้ยายก็เลยกลับวนมาแล้วก็ตักตักแบ่งใส่ถุงให้
แล้วสักพักหนึ่งผู้ชายคนนั้นตะโกนบอกยายมา
บอกยายเดี๋ยวมาเอานะ แล้วก็ไปเลยนะ
ทีนี้ยายก็เลยเดินไปดูกระเป๋าตังค์ที่วางไว้ข้างทีวีก่อน
ในนั้นน่ะคุณผู้ชมที่ยายชี้อยู่จุดตรงนี้เลยนะ
มันหกหลักไงก็เลยจะเขียนใส่กระดาษ

ทีนี้ยายก็ทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นหมดเลย
ตอนนั้นรีบโทรศัพท์บอกลูกสาวยาย
นี่ยังโชคดีนะที่ยายถือว่ามีสติ
แล้วดูสิเมื่อกี้ที่เอาปลาร้ามาให้ดู
อันนี้แหละจ้ะใส่ถุงกำลังจะให้คนร้ายมันอยู่แล้ว

ส่วนอีกคนนึงค่ะนางโฮมอันนี้คือเป็นคุณป้า
คุณป้าโฮมวงศาสนอายุห้าสิบแปดปี
โฮมเนี่ยขายของอยู่ที่ร้านของชำ
โฮมบอกว่าฉันก็โดนแบบเดียวกันเลยจ้า

แล้วนี่นะในหมู่บ้านเราเนี่ยมีร้านที่โดนอีก

ร้านหนึ่งเนี่ยก็โดนไปประมาณ สามพัน บ้าง ห้าพัน บ้าง
กลุ่มคนร้ายมันขับกระบะมาจอด
บางคนมันทำทีลงมาเหมือนเป็นเซลล์ขายของ
แล้วพอทำงานเสร็จปุ๊บก็มีการบอกให้คนที่อยู่ในขบวนการ
รีบมาขับรถมารับแล้วมันก็ขึ้นรถหนีไปลอยนวลเลย
บางร้านนะโชคร้ายหนักไปอีกนะคุณชิสาคุณ
เพราะว่าไม่ใช่โดนรอบเดียวโดนมาสองครั้งแล้ว
แล้วที่เห็นกล้องวงจรปิดนี่คือ เพิ่งซื้อมาติดเลยนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมรอบแรกโดนมาแล้วก็เลยคิดว่าเอาไงดี
ไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดเลยละกัน
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
มันก่อเหตุแบบนี้ทุกปีเลย
แล้วก็ก่อเหตุแบบเดียวกันไม่เคยจับตัวคนร้ายได้เลย
เอาฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยนะคะ ค่ะ